มาถึงช่วงสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมือง
สัปดาห์นี้เรามีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ
หลังจากที่กรรมการร่างรัฐมนุนนั้น
มีการทำตามข้อเสนอของคอสช.
โดยให้มีสวสัญหา สองร้อยห้าสิบ คน
และมีบุคคลในหน่วยงานความมั่นคงรวมอยู่ด้วยครับ

หลังจากที่ทางด้านของกรทนั้นมีการยอมทำตามข้อเสนอ
หมายต่อไปคือเรื่องของการเลือกตั้งครับ
ติดตามพร้อมกันในตลบม่านการเมืองวันนี้ครับ
ก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง ค่ะ
แต่ว่าส่วนที่ได้คือส่วนที่ต้องการที่สุด
ระบบเลือกตั้ง เขตใหญ่ขึ้นสามคนแล้วก็ บัตรเลือกตั้งสองใบ ไม่ได้
เพราะอันนี้อาจารย์มีชัยถือว่าเป็นสิ่งที่อาจารย์มีชัยออกแบบและต้องการทดลองใช้
แล้วก็การเสนอชื่อนายกของพรรคการเมืองสามคนก่อนเลือกตั้งเนี่ย นะฮะก็ไม่ได้ไม่ได้
แต่ว่ามันมันกลายพันธุ์มามันกลายพันธุ์มาว่า สามารถ ที่จะมีจังหวะสอง
ถ้าสภาพผู้แทนราษฎรไม่สามารถเลือกนายกกันเองได้เนี่ย
ตามสามชื่อที่พรรคนั้นเสนอเนี่ยนะ ก็ให้งดใช้ มาตราหนึ่ง
สรุปก็คือไม่ว่าจะอ้อมค้อม
ลีลาซับซ้อนอะไรขนาดไหน
คสช.จิ้มเอาเองทั้งนั้น เป็นแต่เพียงจิ้มจากเลือกตั้งไขว้กับจิ้มจากเลือกตั้งสรรหา นะครับ
ที่เป็นอย่างนี้เนี่ยผมผม อยากพูดในหลักการสักหน่อยนะในความเป็นจริง
อย่าลืมว่ารัฐาธิปัตย์คือฝ่ายความมั่นคงเนี่ยที่คุมสถานการณ์เปลี่ยนผ่านประเทศตอนนี้อยู่เนี่ย
ภารกิจของฝ่ายที่จะใช้อำนาจควบคุมเนี่ย เขาย่อมมองไปที่สถานการณ์ ซึ่งเป็นภารกิจที่เขาต้องรับผิดชอบ นะครับ
ส่วนภารกิจของอาจารย์มีชัยเนี่ย ถึงแม้ว่า รัฐาธิปัตย์เขาสั่งอะไรจะต้องเอาตามนั้นเนี่ย
แต่ว่าจริงอาจารย์มีชัยเนี่ยทำได้เท่มาก และผมชื่นใจ
เพราะว่าอาจารย์มีชัยเนี่ยคำนึงถึงทุกส่วนผสมของสังคมนะครับ
คือไม่ได้เอาสถานการณ์เป็นตัวตั้งแบบรัฐาธิปัตย์อาจารย์มีชัยเอาหลักการที่จะอยู่ร่วมกัน
หลักการประชาธิปไตย นะฮะฟังความคิดเห็นรอบด้าน ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าคสชเขาก็ ไม่ใช่จะฮุบเอาทั้งหมด
ส่วนในบทหลักนั้นก็ต้องรออีกห้าปี ครับ ค่ะ อาสุนทรพอใจแล้วพี่ธงพอใจไหมคะ?
เรื่องนี้นะครับเมื่อกี้คุณสุนทรชื่นชมอาจารย์มีชัยไปแล้ว นะครับ ผมก็เลยจะขอไม่ชื่นชมบ้าง ค่ะค่ะ ค่ะ
เพราะอะไร ว่า จากการที่เขา
กรทคือคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญก็ดี
กำลังสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้แก่วงการเมืองไทยอย่างหนึ่งก็คือ
เรื่องวุฒิสมาชิกหรือสมาชิกวุฒิสภา
จะเลือกตั้งจะแต่งตั้งจะอะไรต่ออะไร
ที่ผ่านมาทุกชุด เขาตั้งมนุษย์เป็น สมาชิกวุฒิสภา
จะมีกี่คนก็ตั้งมนุษย์เท่าจำนวนนั้น
แต่บัดนี้คณะของท่านได้สมคบกันสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่
ด้วยการตั้งมนุษย์หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ตั้งเก้าอี้อีกหก นะครับ

นั่นแหละคือตั้งเก้าอี้มาเป็นสมาชิกวุฒิสภา

อันนี้เป็นประเด็นที่แปลกใหม่นะครับ

แต่ว่าเกิดขึ้นเป็นเมืองไทยก็ดี

มันมีทางที่จะทำทางที่จะแก้ทางที่จะเขียนออกมาได้
ผมก็แปลกใจแล้วก็อยากจะรอดู
พระบรมราชองค์การที่จะตั้งสมาชิกวุฒิ

นี่ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่
จะเป็นชนวนหนึ่งเหมือนกันว่าประชามติจะผ่านหรือไม่ผ่าน นะครับ
มีอยู่หกเก้าอี้เท่านั้นหรือที่
มีความสำคัญต่อการพิทักษ์รัฐธรรมนูญต่อการปฏิรูป
ข้าราชการพลเรือนนี้ไม่มีความสามารถอะไรเลย
หรือที่จะน่าจะได้สิทธิ์นี้
ทำไมเมื่อจะตั้งกันแล้วทำไมไม่ตั้งสัก
คือประหลัดกระทรวงอีกสิบเก้ากระทรวงที่ไม่ใช่ประหลัดกระทรวง ทำไม
ทำไมไม่ให้เครดิตประหลัดกระทรวงทั้ง สิบเก้า กระทรวง
รวมทั้งประหลัดสำนักนายกที่พวกท่านก็ตั้งขึ้นมาเอง
จะมีเวลาทำเหรอคะพี่ธงประหลัดทั้ง
ก็ เวลาของปลัดกระทรวงเนี่ยผมว่า เหลือเฟือกว่าหกตำแหน่งหกเก้าอี้นั้นนะครับ
คือถ้าหากว่าจะเฉลี่ยเอาหลักการมาว่ากันเนี่ย ถ้า ยี่สิบห้า คนนี้เป็นโดยตำแหน่ง
มันก็จะดูดีกว่านี้ว่าไม่ไม่แบ่งแยกว่ากลุ่มนี้เหนือกว่ากลุ่มนั้น
พี่โมดล่ะคะเห็นแบบออกมาอย่างนี้แล้วเนี่ย พอจะ มีมุมมองอะไรไหมคะว่า
อนาคตเราเนี่ยจะมีนายกคนนอกไหม?
มันเปิดช่องเอาไว้นะครับ อันไหนที่เปิดช่องเอาไว้เนี่ยโอกาสมันก็มีทั้งนั้นนะครับ
แม้ว่ามันจะยากยากขึ้นเขียนไว้สองในสาม
ผมก็คิดว่าอันนี้มันกลายเป็นพรรคใหญ่ที่สุด ของการเลือกตั้งอยู่แล้วนะครับ
แต่ได้มานี่ก็เป็นแบบนี้นะฮะ ปัญหาต่อไปนี้เนี่ยนะครับผมก็มองดูว่า
คือเขาโอเคแล้วออกมาแบบนี้แล้วนะฮะ กรรมาธิการยกร่างก็ร่างกันมาแล้ว
ออกมาแล้วนะฮะ ตามคำสั่งของคอสชแบบเต็มๆแล้วนะฮะ
ตอนนี้กำลังเดินไป ขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือการลงประชามติละ ค่ะ
การลงประชามติเนี่ยก็อยู่ที่ว่า เป็น แบบเรียกว่าเขาจะเอาไหมนะ
ประชาชนจะเอาไหมแต่ก่อนก่อนหน้านี้นะที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย
ก็คือก่อนที่จะมีการใบสั่งของคอสชออกมาว่าต้องมีสวอย่างนี้นะ
การยกร่างแบบ ของคณะกรรมการยกร่างที่ที่ออกมาเนี่ย
เป็นภาพรวมๆออกมาทั่วๆไปเนี่ย นักการเมืองนะฮะประชาชนทั้งฝ่าย
ที่เคยสนับสนุนคสชฝ่ายค้านคสช ต่างก็มองเห็นว่า
มันไม่ถูกนะ ตอนนี้เขาขอห้าปีพอห้าปีแล้วมันก็ขอได้อีก
มันก็ยังไม่แน่นอนอีกว่ามันจะขอได้ไปถึงอีกยี่สิบปีหรือเปล่า
นะครับแล้ว ถ้า ห้ามเนี่ยนะให้ประชาชนเนี่ย
แสดงสิทธิ เพราะตอนนี้เนี่ยบอกว่าการก่อนที่ประชาชนจะลงมติเนี่ย
ก็อยู่ที่ว่าต้องการแสดงเนี่ยจะแสดงที่ว่า
ขัดแย้ง แสดงค้านของรัฐบาลของคสชไหมนะ ค่ะ
ถ้าค้านเขาบอกว่าก็ไม่เห็นด้วยไม่ควรจะค้านนะฮะ
อาจจะไม่ให้ค้านนะฮะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยทาง เขาเรียกว่า
ทาง ยู เอ็น นะนะทางสหประชาชาติเองก็ออกมาเรียกร้องนะว่า
ของ ต้องให้ประชาชนได้แสดงสิทธิ ออกเสียงสิทธิ
เสรีภาพต้อง เรียกว่าให้เต็มที่นะครับเพราะเรื่องนี้
นี่มันเป็นเรื่องของประชาชนคนไทยทั้งประเทศเนี่ย
จะไปกดเอาไว้ทำไม อาจารย์มีชัยอุตส่าห์ใช้เอ่
เขาเรียกว่าตัวอักษรในการเลี่ยงเบี่ยงไม่ให้เอ่อ
เป็นการเหมือนคอสชมีอำนาจเข้ามาโดยตรงเนี่ย
คิดว่าประชาชนพอโอเคไหมคะพอจะรับได้ไหมขณะนี้
คงต้องรับอะ โอ้โหต้องคงต้องรับเลย ใช่ไหมคะ ใช่ ใช่
เพราะมันแล้วมันก็ บ้านเมืองมันก็เดินไปไม่ได้ อืม
วันนี้วันนี้คิดว่าประชาชนเขาคงอยากให้มัน ให้มันเดินหน้า
เพราะว่าอย่างข้อเสนอมาเนี่ย
ของสามข้อเนี่ยเป็นการเสนอแบบคุมคุม ค่ะ
เพื่อจะได้ ทำให้ ให้อาจารย์มีชัยมีทางเลือก
แต่ว่าไอ้เป้าหลักๆใหญ่ๆที่เขาต้องการได้ก็คือเรื่อง
สองร้อยห้าสิบ แล้วก็เปิดช่องไอ้ตรงเรื่องนายกคนนอกเอาไว้เนี่ยนะ
ฉะนั้นเนี่ยอาจารย์มีชัยก็ยังสามารถพูดกับสังคมได้ง่ายนะ
ว่าผมเอาตรงนี้เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม
อันนี้ไม่เอาเพราะอย่างนี้ ค่ะ
เพื่อจะได้เป็นการทดลองใหม่คิดว่าเป็นหลักการที่
ที่มันน่าจะทำให้การเลือกตั้งดีขึ้น อย่างนี้เรามามอง จุดสำคัญเนี่ย
คือวันนี้ถ้ารัฐมนูลผ่านประชามติเนี่ย
คสชเนี่ยได้อยู่แล้ว ได้ได้ได้ของของใหญ่อะนะ
แต่นี้ก็ต้องไปสู้กันในเรื่องการเลือกตั้ง คิดว่านะ
แบบใบเดียวเนี่ย มันน่าจะทำให้ ภาคการเมืองเนี่ย
มันจะหลากหลายขึ้นมันจะไม่ได้พักใหญ่พักเดียว
ที่มันจะต่างกับไอ้คนที่เขามีมุมมองอีกอันบอกว่า
โอ้โหใบเดียวมันก็ซื้อซื้อได้หมดเลยทีเดียว
อะไรอย่างเงี้ยนะ ฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันออกมาอย่างเงี้ย
การต่อสู้ก็อยู่ที่ในเกมเลือกตั้ง แล้วก็คิดว่าคสชเนี่ยเขาก็ต้อง
เขาต้องบี้บี้พรรคใหญ่สุดเลยแน่นอนเลย บี้
เพราะว่าอย่างอื่นเขาไม่ต้องไปกังวลแล้วนี่ ใช่ไหม ทุกอย่างมีหมด
ก็ต้องบี้ให้ได้น้อยที่สุด ถ้ามันได้น้อยที่สุดเนี่ย
แล้วก็ อาจจะถึงขั้นว่า จับได้อย่างเงี้ยนะซื้อเสียงเงี้ย
มันจะมีผลต่อต่อการยุบพักได้ด้วย เนี่ย
เขาเขาคงจะมาเล่นลักษณะอย่างนี้มากกว่า อืมอย่างนี้ดูดูเหมือนว่า
พอผลออกไปอย่างนี้แล้วเนี่ยการเลือกตั้งจะเข้มข้นขึ้นไหมคะ?
อาทร อืม เลือกตั้งจะเข้มข้นหรือไม่ ตอบยากนะ ตอบยากนะ
เพราะว่าฝ่ายรักษาเรตติ้งก็ยังกระหึ่มอยู่ ก็มันยังอีกไกลนะ ค่ะ อืม
อีกไกล อีกไกล อีกไกลครับอีกไกล หกสิบกรกฎาคมโน่น แต่ว่าแป๊บเดียวนะคะแป๊บเดียวปี ปีหนึ่ง ค่ะ
กำลังจะบอกว่าเราจะเจออะไรอีก
ก็ขอพูดใกล้ก่อน
ประชามติอย่างที่คุณประโมทว่านั้นนะครับ
ผมว่าต้องคิดกันหนักนะ
พรรคการเมืองถ้าจะ
เรียกว่าใช้ฐานเสียงคว่ำ

ก็มันก็เห็นแล้วว่า

คอสชเขาเป็นองค์รัฐาธิปัตย์อยู่

หยิบอะไรมาใช้เขาได้เขากำหนดเองเนี่ย

มันจะติดหนวดดกครึ้มหนามีเคราวขึ้นมาด้วย
นะครับ อันนี้ก็ต้องชั่งน้ำหนัก ชั่งน้ำหนักดู

บ้านเราเนี่ยมันคาวิกฤตอยู่

ต้องการการเปลี่ยนผ่านการเปลี่ยนผ่านก็มีหลายมิติ

ที่เราพูดไม่ได้ก็เรียกว่าการเปลี่ยนผ่านจุดจุดจุด
อันนี้ทางฝ่ายความมั่นคง
เขาก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
ผมเลยมองต่างมุมกับคุณทงชัยนะครับ
ไอ้หกอรหันต์หรือว่า
สวโดยตำแหน่งของคอสชเขาเนี่ย
จำนวนหกดูมันไม่มากนะ

มันคือกองทัพทั้งสามกองทัพ

ก็หมายความว่าเขามีบทเรียนจากวิกฤตต่าง

คนนี้ก็มีสี่คนสามคนละบกเรืออากาศ
จะมีน้ำหนักมากเพราะว่าเขามีกองทัพอยู่ข้างหลัง
มีกำลัง แล้วก็การจะพูดจะอธิบายยังไงกับ
ฝ่ายการเมืองเนี่ยที่จะพากันกลับไปวิกฤตอีกเนี่ย

ผู้ที่กุมอำนาจนี้อาจจะมีวิตกจริตไปนิดนึง
กลัวว่าถ้าให้การเมืองออกมาพูด
อย่างอิสระเสรีถึงเรื่องจะรับไม่รับรัฐธรรมนูล

ก็เลยในฐานะที่มีอำนาจอยู่เนี่ย
ก็เลยกำกับมันก็เลยเป็นเรื่องแปลกพิลึกในบ้านเมืองเหมือนกันว่า
ถ้าใครจะสนับสนุนรัฐมนูลให้ผ่านประชามติ

ถ้าค้านค้านต้องต้องมีวิธีการนะ
มันก็เลยกลายเป็นมันหัวมังกุท้ายมังกรยังไงชอบกล

มันจะเป็น ไม่มีต้นแบบที่อื่น
จะเกิดขึ้นเฉพาะเมืองไทยนะครับ
รวมทั้งความคิดในการจะผ่านหรือไม่ผ่านรัฐธรรมนูญ เนี่ยจ ค่ะ
จริงแล้วนะมองในมุมกลับเนี่ยนะครับ
ต้นต่อปัญหามันเคยมีมาจากเพราะความแตกแยกวุ่นวายทางการเมือง
มันก็เลยเกิด ไอเดียหนึ่งว่า
ถ้าหากว่าการเมืองค้านมากๆเนี่ยนะครับ
กลับจะส่งผลดีต่อการลงประชามติ
คือมองว่าถ้าการเมืองค้านแปลว่าดี

พูดไป ไม่มองเหมือนปี ห้าสิบ ที่บอกว่ากองทัพท่านพลเอกสนธิ

ไม่ว่าจะ สหรัฐสหประชาชาติ

วันนี้ เลือกตั้ง ให้แล้ว
เขาก็โอเคเขาก็ผ่อนปลน ความแรงกดดันก็น้อยลง
ทางคอสชก็ต้องคิดอย่างนี้

เขาก็ ทวงบุญคุณอยู่ทุกวันนี้
อันนี้มันคือความเป็นจริงทางการเมือง
ที่ที่มันอาศัยบทเรียนที่ผ่านมา
แล้วก็อาศัยรูปแบบของประเทศที่ดำเนินการในลักษณะนี้

ในเมื่อมั่นใจแล้วว่ายังไงก็ประชามติผ่านแล้วทำไมไม่ให้เขาออกแสดงความเห็นกันล่ะ ก็
เขากลัวว่าเกิดความแตกแยกทางความคิดแล้วจะตีกันนะครับ

คุณไปเลือกตั้งมาแล้วคุณไปลงมติตั้งผมให้ทำงานต่อผมก็ยินดีรับ

พม่าเพิ่งเลือกตั้งเสร็จเนี่ย ค่ะ
ก่อนที่เขาจะมีลงคะแนนกันเนี่ยนะ
ก่อนที่จะมีการโหวตกันลงคะแนนกัน
นายประธานดีไม่ได้มาจากห้ามองซานเนี่ย
คนพม่าเนี่ยที่ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเนี่ย
ผมเห็นเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันทั้งนั้น อืม

แต่ทำไมประเทศไทยไม่ได้

อยู่ในกรอบอยู่ในกติกาที่เขากำหนดเอาไว้เนี่ยนะฮะ

เมื่อมันถูกบีบถูกกดดันมากๆมันจะระเบิดไปได้

เพียงแต่ว่าคุณไปหย่อนคะแนนนั่นแหละ
คุณจะชี้วัดว่าประชาชนต้องการไปทางไหน
ในที่สุดก็อยู่ที่คะแนนนั่นแหละ อยู่ที่คะแนน โอเค
อันนี้ก็เหมือนกัน ครับ
สวัสดีครับ